เพราะต้องการเน้นในเรื่องของความลื่น อัตราเร่งที่รวดเร็ว
และการตอบสนองต่อการออกตัวที่ว่องไว

เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า
หน้าที่หลักๆของน้ำมันเครื่องนั้นคืออะไร
น้ำมันเครื่องช่วยในการหล่อลื่นเครื่องยนต์

ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่เราต้องเรียนรู้
เกี่ยวกับคุณสมบัติของน้ำมันเครื่องที่ดีก็คือ

เช่น สารชะล้างสิ่งสกปรก

และสารปรับค่าความเสียดทานของฟิล์มน้ำมัน

หรือความหนาของฟิล์มน้ำมันที่เหมาะสมกับเครื่องยนต์นั้นๆ

ให้คงที่ได้ตลอดการใช้งาน

ตอบโจทย์ทั้ง สาม ด้านที่ว่ามาทั้งหมด
และช่วยลดการสึกหรอทั้งสภาวะการขับขี่ปกติ

เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำความสะอาดชิ้นส่วนของเครื่องยนต์

เจ้าน้ำมันเครื่องเบนซินเกรดสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กระป๋องสีทองของ พี ที ที Lubricant สูตรใหม่นี้ ว่ากันว่าพัฒนาขึ้นมาเป็นพิเศษ ให้เหมาะกับการทำงาน

รองรับเทคโนโลยีเครื่องยนต์ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต
ส่วนรถยนต์ที่จะใช้ทดสอบน้ำมันเครื่องในวันนี้ก็คือ
ลองมาดูกันครับว่าผลการทดสอบจะเป็นยังไง
เราจะใช้การวิ่งประมาณ ยี่สิบ รอบครับเพื่อทดสอบอัตราเร่ง
ความลื่นไหลในการทำงานของเครื่องยนต์
แล้วก็ ลองดูว่าน้ำมันเครื่องที่ผ่านการ

เมื่อสักครู่นี้ก็ลองจับอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยกิโลเมตร

ก็พบว่าความเร็วจากจุดหยุดนิ่งไปถึง ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ
ยังคงระดับมาตรฐานอยู่ครับ

หลังจากวิ่งไปแล้ว สิบห้า รอบอุณหภูมิของเครื่องยนต์ก็ยังคงปกติดีอยู่
ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนใดๆทั้งสิ้น
อัตราเร่งก็
ลื่นครับเร่งแล้วก็ติดเท้าทะยานพุ่งไปข้างหน้า
อุณหภูมิที่ปกติของเครื่องยนต์เนี่ย ผมว่ามาจากการหล่อลื่นที่สมบูรณ์แบบของ
แล้วก็มีแรงม้า มากกว่าเครื่องยนต์ทั่วไป
ส่วนปัญหาของการชิงจุดระเบิดหรือเสียงเขกในเครื่องยนต์
หลังจากวิ่งไปเกือบจะ ยี่สิบ รอบก็ไม่พบว่ามีเสียงดังกล่าวนะครับ

ดี
รียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่พี่ฉางได้ลองทดสอบน้ำมันเครื่อง
ยอมรับเลยนะครับว่า น้ำมันเครื่องตัวนี้เหมาะสมกับเครื่องยนต์
พอรู้สึกเลยว่าอัตราเร่งดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด

ว่าการเลือกใช้น้ำมันเครื่องที่ดีนั้นเป็นสิ่งสำคัญ
เพราะน้ำมันเครื่องที่ดีนั้นจะส่งผลให้รถของเรามีประสิทธิภาพที่ดีครับ

ส่วนคราวหน้าพี่ฉ่างจะพาไปรีวิวทดสอบอะไรนั้น